ใครที่เป็นแฟนคลับของพระเอกลูกครึ่งหน้าหล่ออย่างหนุ่มนัทนัทรัฐโมริสเลอกองนะคะ
คงได้ติดตามกันอยู่ว่าพักหลังเขาหายหน้าหายตาไปจากหน้าจอโทรทัศน์อยู่เหมือนกัน
เพราะว่ามีอีกหนึ่งภารกิจหน้าที่สำคัญของลูก
นั่นก็คือการดูแลคุณพ่อที่ป่วยอยู่นั่นเองนะคะ
เนื่องจากว่าต้องเข้ารับการผ่าตัดสมอง
พร้อมกับบอกว่าถ้าเป็นไปได้ค่ะ
ขอความกรุณาผู้ที่มีกรุ๊ปเลือดนี้
มาบริจาคที่คลังเลือดโรงพยาบาลรามาธิบดีอาคารหนึ่งชั้นสอง

จะประสงค์บริจาคให้นายชองมาร์คมาเชลเลอกรองค่ะ
ซึ่งหากว่าเป็นชาวต่างชาติก็จะยิ่งดีนะครับ
เพราะว่ากรุ๊ปเลือดแบบคุณพ่อเขาเนี่ย
จะพบในชาวต่างชาติมากกว่าคนไทยนั่นเอง
แล้วก็ต้องบอกว่าพี่น้องวงการบันเทิงไม่ทอดทิ้งกันนะคะ
พอเห็นแบบนี้หลังจากที่หนุ่มนัทได้โพสต์ข้อความ
เพื่อนพ้องพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงค่ะ
หมากปรินเกรทวรินทรเต้ยพงศกรเบลล่ารานี ซีริต้าเจนเซ่น
เพื่อนคณิตไก่วรายุทธ์แล้วก็อีกมากมายนะ
ช่วยกันรีโพสต์แล้วก็แชร์ข้อความของเขาออกไปค่ะ
เพื่อกระจายข่าวสารสร้างความทราบซึ้งให้กับ

ว่าเลือดนี้อาจจะมีในส่วนของคนต่างชาติมากกว่า
แต่เราคนไทยพอเห็นแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครช่วยกันแชร์ได้
ก็ฝากประชาสัมพันธ์แชร์ต่อกันไปด้วยนะคะ
นะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคุณผู้ชม